ที่มีของติดเต็มหลังรถไปหมดเลย
ว่ากันว่านะรถพุ่มพวงคันนี้สู้ชีวิตมากเลยค่ะคุณผู้ชม
สตอรี่เรื่องราวชีวิตเขาเป็นยังไง
ขายมานานแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้รู้จักเรื่องราวของรถพุ่มพวงสู้ชีวิต

นี่พี่คนนี้เขาขนทุกสิ่งทุกอย่าง

น่าจะตอบง่ายกว่า ใช่ไหม เรียกได้ว่าสากกะเบือยันเรือรบของ เยอะมาก นะคะของกินของสดผักสดผลไม้ก็มีแล้วที่สำ
คัญคือออกสตาร์ทนะคะตั้งแต่เช้าจากจังหวัดจันทบุรี
มุ่งหน้าไปขายยังเกาะช้างจังหวัดตราดทุกวัน

ทำแบบนี้มานานกว่าสิบปี

เนี่ยค่ะโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละคุณค่ะ
ทำเป็นรถพุ่มพวง
เร่ขาย กันไป ตามที่ ต่างนะคะ ออก มาเป็น ตีห้าครับผม
คุณอนุชาบัวใหญ่รักษาอายุสามสิบปีคนนี้แหละ
เขาบอกว่าผมเนี่ยนะสืบทอดอาชีพนี้ต่อจาก

ก็แสดงว่าเขาเริ่มต้นทำตอนสักประมาณยี่สิบปี
ซึ่งคุณอนุชาบอกว่าขับรถมอเตอร์ไซค์จากจันทบุรี
เพื่อมารอลงเรือเฟอรี่เที่ยวแรกไปเกาะช้าง
เขาต้องตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามทุกวันนะคะ

ไปซื้อของที่ตลาดเมืองจันทบุรี โอ้โห
แล้วก็นำมามัดมาแพ็คจัดใส่ถุง

แขวนใส่มอเตอร์ไซค์แบบนี้ทุกวัน

พอจัดเตรียมแบบนี้เสร็จถึงประมาณตีสี่

เขาก็เริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากจันทบุรีมุ่งหน้าไปตราดค่ะ
แล้วก็เลขขายไปเรื่อย

บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็จะซื้อวัตถุดิบทำโอหงอาหาร
คุณป้าคุณย่าคุณยายก็ซื้อของกินไว้บ้าน

สิ่งที่ขายก็มีมากมายคุณผู้ชม

ขายในราคาถุงละสิบถึงสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ
แล้วพอไปถึงเกาะช้างเขาก็จะวิ่งขายบนเกาะ
ตรงนั้นน่ะมีลูกค้าประจำรออยู่หลายราย

เขารู้เลยว่าเดี๋ยวคุณอนุชาขี่มอเตอร์ไซค์ตัดมาแล้ว
นะเขาก็โบกแล้วก็ซื้อหากัน
บางคนโบกมีมีผักบุ้งไหม

ถ้าเป็นดิฉันจะเอาข้าวโพดคว่างคุณเลย

เขามีทุกอย่างเออเขาก็เตรียมมา

จะบอกอย่างนี้นะคะว่าเขาขายหมดช่วงบ่ายเขาก็เดินทางกลับจันทบุรี
คุณอนุชาบอกอีกเมื่อก่อนนะขายหลายคันเมื่อก่อนมีคนมาขายแบบนี้
แต่ตอนนี้เหลือแค่สองคันทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นจากการที่คนเขาเลิกขายไปไง

ก็คูณไปดูก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควรแต่ก็ต้องแลกกับการตื่นแต่เช้า
ขยันขันแข็งทำมาหากินนะคะวันไหนที่ไปไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้รายได้
แต่พี่เขาบอกยังไงก็รักอาชีพนี้
เป็นกำลังใจเอามาให้ดูเรื่องของคนที่ขยันนะครับ